ไปดูที่สุดในวงการฟุตบอลต่างประเทศประจำปี สองพันห้า
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนำมาฝากกันค่ะ
วงการฟุตบอลต่างประเทศมีเหตุการณ์สำคัญมากมายเกิดขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อย
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รวบรวมเหตุการณ์ที่เป็นที่สุดประจำปีมาให้ติดตามกัน
วงการลูกหนังโลกพลิกโฉมครั้งใหญ่ตั้งแต่ต้นปี
เพื่อหาผู้สืบทอดเซฟแบลตเตอร์ที่อยู่มานาน สิบเจ็ด ปี
บนความอื้อเฉาเรื่องการคอรัปชั่น

เหนือเต็งหนึ่งอย่างชีคซาลมานบินอิบราฮิมอัลคาลิฟา

อินฟานติโน่ก็ประกาศปฏิรูปองค์กร
รวมถึงเดินหน้านโยบายเพิ่มทีมในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย

โลกต้องจารึกเทพนิยายลูกหนังฉบับจิ้งจอกสยาม
เมื่อเลสเตอร์ซิตี้สโมสรฟุตบอลอังกฤษที่มีเจ้าของเป็นคนไทย
การันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากสเปอร์ส
คู่แข่งแย่งแชมป์ได้แค่เสมอเชลซีจนตามหลัง เจ็ด แต้มขณะที่เหลือ สอง นัด
ส่งมานอกสายตาอย่างเลสเตอร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรก
นับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสร หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี ทั้งที่เพิ่งหนีตกชั้นในฤดูกาลก่อน
ซึ่งนายวิชัยศรีวัฒนประภาประธานสโมสรชาวไทย
ก็ขนทีมชุดแชมป์ประวัติศาสตร์นำโดยริยาดมาเรส เจมี่วาร์ดี้
และกุนซือคลาวดิโอ รานิเอรี่พร้อมถ้วยพรีเมียร์ลีก
แห่ฉลองแชมป์ที่กรุงเทพอย่างยิ่งใหญ่
จากนั้นเรอัลมาดริดก็ขึ้นครองบัลลังก์สโมสรยุโรปสมัยที่ สิบเอ็ด
หลังจากเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที
ก่อนดวลจุดโทษแม่นกว่าชนะไป ห้าต่อสาม
ถือเป็นครั้งที่ สอง ที่ราชันชุดขาวหักอกคู่ปรับร่วมเมืองต่อจากปี สองพันสิบเก้า
และคนที่มีความสุขมากที่สุดหนีไม่พ้นคริสเตียโนโรนัลโด
ซึ่งหลังจากคว้าแชมป์สโมสรยุโรปเขาก็พาทีมชาติโปรตุเกส
เถลิงแชมป์ยูโร สองพันสิบหก แม้ในรอบชิงจะได้เล่นแค่ ยี่สิบห้า นาที
เนื่องจากบาดเจ็บ แต่กัปตันโรนัลโดยังคอยกระตุ้นเพื่อนๆอยู่ที่ข้างสนาม
ก่อนที่เอแดตัวสำรองจะยิงประตูเดียวในเกมนี้
ปลิดชีพฝรั่งเศสเจ้าภาพในช่วงต่อเวลาพิเศษ
ช่วยให้โปรตุเกสคว้าแชมป์แรกในระดับนานาชาติ
และโรนัลโดก็คว้ารางวัลบัลลงดอร์ตามคาด
หลังจบยูโร สองพันสิบหก ก็ถึงเวลาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษสั่นสะเทือน
เมื่ออันโตนิโอคอนเต้อดีตกุนซือทีมชาติอิตาลีเปิดตัวกับเชลซี
และเป๊ปกวาดิโอล่าผู้กว่า สิบสี่ แชมป์กับบาร์เซโลนา

ย้ายมาคุมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้
ทำให้เป๊ปได้กลับมาโดนคู่ปรับเก่าในเวทีลาลิก้าสเปน
อย่างโชเซ่ มูรินโญ่กุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
และเมื่อนับรวมเจอเก้นคล็อปของลิเวอร์พูล

และมาริซิโอ โปเชติโนของสเปอร์ส
ทำให้พรีเมียร์ลีกเป็นแหล่งรวมยอดกุนซือยุคปัจจุบันโดยปริยาย
ศึกพรีเมียร์ลีกยังเขย่าวงการลูกหนังอีกระลอก
เมื่อปอล ป็อกบากลายเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในโลก
หลังย้ายจากยูเวนตุสกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ทีมที่เคยปลุกปั้นเขาในระดับเยาวชน
ด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์หรือ สี่พันสองร้อย ล้านบาท
โดยกองกลางเด็กแนวทีมชาติฝรั่งเศส
เซ็นสัญญาครั้งนี้เป็นเวลา ห้า ปี
พร้อมออปชั่นต่อสัญญาอีกหนึ่งปี
ส่วนฟุตบอลชายในโอลิมปิกเกม สองพันสิบ

เมื่อบราซิลคว้าเหรียญทองได้เป็นครั้งแรก
นับตั้งแต่แข่งขันมา หนึ่งร้อยสิบหก ปี
ซึ่งพวกเขาทำได้ในริโอเกมที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพด้วย
และฮีโร่ผู้นำชัยก็คือเนม่ากัปตันทีมชุดนี้

พาบราซิลดวลจุดโทษชนะเยอรมนี
ห้าต่อสี่ หลังเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ในเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที
แต่แล้วเรื่องน่าเศร้าก็มาเกิดขึ้นในช่วงปลายปี
เมื่อชาเปโคเอนเซ่ทีมในลีกบราซิล
พบกับเหตุเครื่องบินตกที่โคลัมเบีย

เกือบทั้งทีมที่เดินทางไปแข่งในศึกโคปา
สุดาเมริกาน่ารอบชิงชนะเลิศเสียชีวิต
เหลือนักเตะที่รอดมาได้เพียง สาม คน

ก็พร้อมใจกันไว้อาลัยให้สโมสรแห่งนี้

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน